คุณผู้ชมค่ะปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยว่า
วงการบันเทิงเราสูญเสียคนในวงการหลายต่อหลายคน
รวมไปถึงแตงโมนิดาดาราสาวที่เป็นขวัญใจของใครหลายคน
เมื่อวานนี้ครบรอบการจากไปของเธอหนึ่งปีแล้วค่ะ

มีเพื่อนพ้องแล้วก็บรรดาแฟนคลับ
ก็ได้เดินทางไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามตลอดวันเลย
ขณะเดียวกันที่คุณแม่ของคุณแตงโม

บอกว่าคิดถึงลูกทุกวัน
แล้วเมื่อวานอย่างที่บอกไปว่ามาออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิใช่ไหม
มาในประเด็นเรื่องฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย สี่สิบ ล้านบาทค่ะ
หลายคนบอกโอ้โหแม่ผ่านมาเป็นปีแล้วนะ
ยังไม่จบใช่ไหมยังไงต่อนะคะ
ช่วงเช้าวันนี้ค่ะยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เพื่อนสนิทของแตงโม
ไม่ว่าจะเป็นโมอามีนาฮิปโปแล้วก็เพื่อนในกลุ่มอีกหกเจ็ดคนค่ะ
เอาใจกันดอกไม้ตุ๊กตาม้ายูนิคอนสีขาวนะ

เอาไปวางที่หน้าบรรจุอัฐิของคุณแตงโม
และชาปนสถานตะบนคลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อเป็นการรำลึกการจากไปอย่างกระทันหันของแตงโมค่ะ
เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ปีที่แล้วกับการจากไปที่หลายคนไม่คาดคิดค่ะ
ส่วนที่บริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ก็มีแฟนคลับทยอยเดินทางนำดอกไม้
แล้วก็รูปภาพของแตงโมไปวางที่ท่าเรือตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเงียบเหงา
แล้วก็ยังมีความเศร้าหลงเหลืออยู่บ้างนะฮะ
เนื่องจากว่าแฟนคลับส่วนใหญ่เนี่ยจริงแล้วเขาบอกว่า
จะมีการนัดหมายกันมาจัดงานรำลึกในวันพรุ่งนี้นะคะ

เป็นวันครบรอบหนึ่งปีในการพบศพของแตงโมค่ะ
ส่วนช่วงเย็นค่ะพุดเดิ้ลเพื่อนสนิทของแตงโม
ก็นำรูปถ่ายของแตงโมขนาดใหญ่เลยนะ

บอกว่าเมื่อคืนรูปนี้ตั้งอยู่ที่บ้านค่ะ
จู่รูปก็ล้มลงมาโดยไม่ทราบสาเหตุ
เชื่อนะคะนี่คุณพุดเดิ้ลบอกว่าแตงโมน่าจะมาหา
แล้วก็เตือนว่าอย่าลืมวันครบรอบของเธอค่ะ

เธอก็พูดกับรูปแตงโมเลยว่าฉันไม่ลืมแกแน่นอน
ช่วงเช้าก็ไปที่โบสถ์มาด้วยค่ะ
ส่วนช่วงเวลาสี่ทุ่มคืนที่ผ่านมา
พี่ต่อยพี่ต่อยดายศพี่ชายของคุณแตงโม
เอาดอกไม้สีขาวหนึ่งช่อมาวางไว้อะไรน้องสาวที่ท่าเรือ
ต่อยบอกว่ายังทำใจไม่ได้
เจ็บปวดทุกครั้งที่เดินทางผ่านบริเวณนี้ค่ะ

ต่อยบอกว่าเคยฝันถึงคุณตังโมสองครั้ง
ครั้งแรกเหมือนกับน้องมานอนอยู่ข้าง
แล้วก็บอกว่าน้องสบายดีไม่ต้องเป็นห่วงอะไร
ส่วนอีกครั้งค่ะฝันเหมือนเดินไปด้วยกัน
แล้วแตงโมก็หันมาถามว่าเบิร์ตเป็นยังไงบ้าง

จากนั้นค่ะทางฝั่งของคุณโมอามีนาแล้วก็กลุ่มเพื่อน
นำดอกกุหลาบสีขาวเอามาวางไว้ตรงรูปของคุณแตงโมค่ะ
แล้วก็ได้พูดคุยกับพี่ต่อยนะครับ
ส่วนคุณเบิร์ตแฟนคุณแตงโมล่ะ
ก็ได้โพสต์รูปที่คุณแตงโมขี่คอ
เป็นภาพสีขาวดำเนี่ยภาพนี้เลยคุณผู้ชม
คือเป็นภาพแบบน่ารักอบอุ่นนะ
แล้วก็แท็กไปที่ชื่อของแตงโมกับรูปดอกกุหลาบสีแดงด้วยค่ะ

ขณะที่คุณแม่พนิดาศิระยุทธโยธินค่ะ
ได้มาร่วมรายการเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
บอกว่ามีการทำบุญเลี้ยงพระอุทิศบุญให้กับแตงโมแล้ว
ลูกจากไปหนึ่งปีแล้วค่ะยังทำใจไม่ได้
แม่บอกว่ารู้สึกว่างเปล่ายังเคว้งคว้างอยู่ในใจ
แต่เชื่อเหลือเกินว่าลูกยังไม่ได้ไปไหนนะคะ
คุณแม่เองนี้นะคะบอกว่าไม่อยากให้จัดงานรำลึกถึงแตงโม
เพราะว่าแม่รู้สึกสะเทือนใจ
แล้วก็ไม่อยากให้เปิดภาพปริศนาด้วย
ถ้าเกิดว่าสื่อหรือว่าเพื่อนมีรูปอะไรก็แล้ว

เปิดมาก็ไม่มีประโยชน์คุณแม่บอกแบบนั้นนะฮะ
แม่บอกว่า หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะเดินหน้าคดีอย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์
จะเริ่มมีการพิจารณาคดีอาญาในวันที่ สาม มีนาคมนี้

แม่บอกว่าได้รับจากปอแล้วก็โรเบิร์ตแล้วเก้าล้านสอง
ตอนนี้อยู่ในระหว่างเรียกจากอีกสี่คนที่เหลือ
ก็คือใครกติกจ๊อปแซนแล้วก็เอ็ม
อีกสี่สิบล้านแปดแสนบาทนะ
รวมแล้วก็จะเป็นห้าสิบล้านบาทตามที่แม่ร้องขอไปฟังแม่กันหน่อยค่ะ
คือคุณแม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องค่าเสียหายตรงนี้ นะคะตามกฎหมายอืม
ล้านก็ได้ สิทธิคุณแม่เลย ร้อย อันนี้เป็นสิทธิ์ ครับ
ล้านก็ได้ แต่คุณแม่เรียกแค่ห้าสิบล้าน
คุณปอคุณเบิร์ตเก้าล้านสองก็ก็เกือบสิบล้านแล้วนะ ใช่ไหมคะ ครับ
เสร็จแล้วอีกสี่สิบละ สี่สิบจุดแปด เนี่ยก็จะเป็นสี่คน
ที่ยังมิได้ชำระค่าสินไหมคุณแม่เลย

คือหมายถึงว่าห้าสิบล้านเนี่ยทั้งหกคนต้องมาเฉลี่ยให้คุณแม่อย่างนี้เหรอ
ว่าเขาต้องไปตกลงกันเอง สุดแท้แต่เขาจะไป ทำยังไงกัน
จะไปตกลงกันเองก็ได้
คุณผู้ชมดูสิคะตลอดที่เมื่อสักครู่นี้ที่คุณแม่นั่งให้สัมภาษณ์กับคุณอุ๋ยภาคภูมิเนี่ย
คุณแม่จะถือตุ๊กตากอดตุ๊กตาตัวเล็กสีขาวตุ๊กตามี
แม่บอกว่าเหมือนกับเป็นตุ๊กตาแทนใจเพราะว่าเมื่อก่อนคุณตังโมก็พกตุ๊กตานี้ตลอด
ก็เหมือนกับทำให้คิดถึงลูกสาวอยู่ตลอดนะคะ
แล้วแม่ก็พูดด้วยนะว่าคือไม่ต้องไปนินทาแม่
เพราะว่าอันนี้สิ่งที่แม่ทำคือมันก็เป็นสิทธิ์ที่คุณแม่แม่สามารถทำได้